คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ
ในคลิปจะเห็นผู้หญิงคนนึงยืนตบหน้าตัวเองอยู่ซ้าย

แล้วมีคนขู่บังคับให้ตบหน้าตัวเอง
ประเด็นก็คือเป็นเจ้าหนี้เหมือนกับถือปืน
ขู่บังคับให้ลูกหนี้ที่ไม่ยอมใช้หนี้ตบหน้าตัวเองไปเรื่อย
ขนาดลูกหนี้ยกมือไหว้ขอร้องแล้ว
ก็ยังไม่หยุดยังบังคับให้ตบหน้าซ้ายตบขวาอย่างนี้ค่ะ
แต่คือเรื่องนี้ตำรวจเขาเห็นคลิปนี้แล้ว
เขาก็เรียกคนที่อยู่ในคลิปไปสอบปากคำ
เขาก็อ้างว่าอุ๊ยเตรียมกันเล่น

ก็คือจะเอาคลิปนี้ไปขู่ลูกหนี้คนอื่น
แต่ไปมาลูกหนี้คนอื่นบอกว่าไม่ใช่อะ

คือเจ้าหนี้ทำแบบนี้จริงกับลูกหนี้รายอื่นก็โดน

นี่ไงคะ มีปืนขู่ด้วย

คือปืน ใช่ ทีเนี้ยค่ะ เอาปืนจ่อขู่เอาไว้
ทางตำรวจภูทรโคกตูมจังหวัดลบบุรี
เรียกคนที่อยู่ใน คลิปไป คุยนะคะ จะช้าอีกไหม

นางสาวกระแตอายุยี่สิบห้าปี
เธอเป็นลูกหนี้ครับถูกเจ้าหนี้เอาปืนจ่อหัว

สอบปากคำเธอโอ้โหห้าชั่วโมงนะคะ
ส่วนคนที่ถือปืนที่อยู่ในคลิป
คือนางเสาหนึ่งหรือเจ๊หนึ่ง
อายุสี่สิบเป็นเจ้าแม่เงินกู้

และในเกมอายุยี่สิบสี่เป็นคนถ่ายคลิป
ตำรวจสอบปากคำเจ๊หนึ่งกับในเกมเขาอ้างว่า
แบบเหลือหนี้อยู่ไม่เท่าไหร่ก็เหมือนกับจ้างถ่ายกันห้าร้อยบาท

ก็ยอมยอมถ่ายคลิป

กับหนี้ที่เหลืออยู่ ใช่ยอม แต่พอนักข่าวถามนางสาวกระแต ห้าร้อยบาท
เธอก็ไม่ตอบแล้วว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง ตำรวจก็พาไปชี้จุด
จุดที่เกิดเหตุตามคลิปว่ามันเกิดขึ้นตรงไหนยังไง คือที่ริมถนนโคกตูมมะนาวหวานหมู่ ครับ
ตะบนโคกตุมอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะคะ
คะ ขอถามนิดนึงได้ไหมคะมันเป็นยังไง แต่จริง ๆ แล้วเราได้ได้มีการว่าจ้างหรือว่ารับเงินจริงไหมคะ คุณแต่คะ เคยยืมตัวเคยเคยยืมเงินน้องหนึ่งไหมคะ ข้อเท็จจริงเป็นไงข้อเท็จจริง
นี่นะคะก็ไม่ได้ตอบนักข่าวคุณวิมวลวันธรรมพักดีนักข่าวของเรา
แต่ตัวฝั่งเจ้าหนี้เขาอ้างว่าเตรียมกันแสดงละครถ่ายคลิปเพื่อส่งให้ลูกหนี้คนอื่นดู
ว่าอย่าเบี้ยวหนี้นะ ทีนี้ค่ะเราขยายผลให้เพิ่ม
ข้อมูลของแก๊งเงินกู้แก๊งนี้นะคะบ้านมะพร้าวอบเนยค่ะ
เขาปล่อยเงินกู้เฉพาะในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะปล่อยแบบรายวัน
ครับ รายสามวันสี่วันห้าวันไปจนถึงสิบวันตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ดอกเบี้ยก็จะแตกต่างกันออกไปนี่นะคะเช่นดอกเบี้ยรายสามวันเนี่ยคิดหนึ่งร้อยบาท
ถ้าคุณกู้ห้าร้อย สามวันเนี่ยคิดดอกเบี้ยหนึ่งร้อย
ใช่ถ้าสี่วันก็คิดสองร้อยสามสิบบาทเนี่ยค่ะเป็นขั้นแบบนี้เป็นขั้นบันไดแบบนี้
คือยกตัวอย่างนะคะถ้าคุณกู้รายวันรายสามวันขออภัย
วงเงินเริ่มต้นห้าร้อยบาทคิดดอกเบี้ยหนึ่งร้อยบาทต่อสามวัน
ถ้ามีเงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยก็จ่ายหกร้อยใช่ไหมคะ
แต่ถ้าลูกหนี้ยังไม่มีเงินต้น อะงั้นก็ส่งดอกเบี้ยมา ทุกๆสามวัน
คุณต้องจ่ายร้อยหนึ่ง ใช่ค่ะจ่ายไปเรื่อยค่ะ
จนกว่าจะมีเงินต้นคืนค่ะ ต่อให้เกินจ่ายเกินห้าร้อยไปแล้ว
ยังไงคุณก็ต้องเอาห้าร้อยมาคืนเป็นเงินต้นก่อนอย่างนี้หรอ?
เพราะนั่นมันคือดอกเบี้ยไง นี่นะคะนี่คือปัญหานะคะ
คือถ้าลูกหนี้ต้องการที่จะกู้เงินเยอะเนี่ยค่ะ
ก็ต้องกู้เป็นหลายหลายมือคือเขาให้กู้ได้มือละห้าร้อย
แต่ถ้าคุณอยากจะได้พันหนึ่งคุณก็ต้องกู้สองมืออย่างนี้
แล้วดอกเบี้ยมันก็บวกเพิ่มไปไงคะ เขาชื่อบ้านมะพร้าวอบเนย
ใช่ชื่อแก๊งเงินกู้ของเขา ถ้าผมต้องการหนึ่งพันบาทผมขอกู้จาก
เขาชื่อแม่อะไรนะ เจ้าแม่เงินกู้คนนี้ ค่ะชื่อหนึ่ง
แม่หนึ่งผมผมขอกู้จากเจ๊หนึ่งพันหนึ่งเลยไม่ได้
ไม่ได้คุณต้องซื้อเป็นไอ้กู้เป็นแบบสองมือ ต้องแยกสองมือมือละห้าร้อย
ใช่แล้วก็ดอกเบี้ยก็แบบนี้มันก็คูณกันไปไง โอ้โหดูสิ
คือเจ๊หนึ่งเนี่ยนะรับเฉพาะคนในจังหวัดลบบุรีนะคะ
ครับก็คือต้องมีที่อยู่ตามบัตรประชาชนที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
อ่า แล้วเขาก็จะดึงเข้ากลุ่มแชทเลย แล้วกลุ่มเขาอะคุณผู้ชมมีสมาชิกตั้งสี่ห้าร้อยคนน่ะ ครับ
โอ้เยอะนะ ใช่ค่ะก็จะมีผังเงินกู้เงินต้นดอกเบี้ยยอดเงินอะไรต่างเขาก็คุยกันในกลุ่มนี้แหละ
ครับ แล้วตอนจะปล่อยกู้นะคะจะมีเลขาด้วยนะคะ ตรวจสอบประวัติลูกค้า มีเลขาด้วย
อืม ใครมีเครดิตเสียเคยกู้เงินที่คนอื่นมาก่อนวงอื่นมาก่อนแล้วไม่ยอมใช้หนี้เนี่ย
ไม่รับนะไม่รับเป็นลูกค้านะอย่างที่บอกนะคะเริ่มต้นให้กู้คือห้าร้อยบาทนะ
หนึ่งมือห้าร้อยแล้วต้องรักษาเครดิตนะต้องส่งดอกให้ตรงนะ
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันจะทบกันไปแบบไม่ไหวอะอืม
ทบต่อกี่ทบก็ไม่รู้อะ เพราะฉะนั้นสูตรของเจ๊หนึ่งก็คืออาจจะดูกู้น้อย
ค่ะ กู้ห้าร้อย สามวันคุณเอาดอกเบี้ยมาหนึ่งร้อยบาท
แต่คนที่เขาอยากได้เยอะเขาก็ต้องกู้หลายมือดอกเบี้ยมัน
ก็เป็นหลายหลายวง ดอกเบี้ยมันก็คูณไปไงคะ
แล้วพอใครไม่คืนเงินก็เมื่อกี้เจ๊หนึ่งบอกโอ๊ยยอดกู้แค่ห้าร้อยเอง
ก็แน่สิก็วงหนึ่งห้าร้อยคุณให้วงหนึ่งห้าร้อยใช่ไหมฮะ
แล้วก็บอกว่าก็แค่อัดคลิปเตรียมใช่ไหม เพราะ มันมีหลายครั้งหลายหนที่
แก๊งทวงหนี้โหดไปเตะไปต่อยไปทำร้ายเขา
นี่เลยให้ตีตัวเองให้ตบหน้าตัวเอง เจ๊หนึ่งอาจจะทำให้เห็นว่านี่ไง
ไม่ได้ทำร้ายนะแต่ให้ตบหน้าตัวเอง ใช่ไหม แต่มีปืนขู่ก็ผิดแล้วนะ
ไม่ใช่เล่นเล่นแล้วมั้งเนี่ยคือมันทำจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ไปแค่เตรียมจะไปขู่คนอื่นนะครับเพราะถ้าหากว่าเจ๊หนึ่งอ้างว่าเป็นการ
เตรียมกันถ่ายคลิปขึ้นมาจ้างลูกหนี้ถ่ายคลิป
เพื่อจะส่งไปข่มขู่ลูกหนี้คนอื่นที่ชอบเบี้ยวหนี้หรือจ่ายไม่ตรงเวลา
ไม่เคยทำใครจริงแบบนี้สักทีแต่มันมีคลิปอื่นที่บรรดาลูกหนี้ของเจ๊หนึ่งเนี่ย
เขาส่งเป็นหลักฐานให้เราดูนะฮะค่ะอย่างคลิปนี้ใช้ข่มขู่กันด้วยปืนนะครับทุกผู้ชมดูนะครับ
นี่ฮะ ปืนนะฮะ พฤติกรรมของแก๊งทวงหนี้นี้ยังไม่หมดนะครับ ค่ะ
มีอีกคลิปนึงท่านผู้ชมครับนี่บุกไปเคาะประตูทวงหนี้กลางดึกถึงหน้าบ้าน
แต่ไม่เจอลูกหนี้ ลูกหนี้ชื่อมิ้งนะเจอแต่คนเท่าคนแก่ที่อยู่ในบ้าน

มันนะคะถอนเสาบ้านหนีได้ มีคนอยู่ไหมครับ เอ่อ มิ้งอยู่ไหมคะ มันไปไหนอะคะ มันจะกลับตอนไหนคะ มีเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นบอกมิ้งนะคะ ให้มันถอนเสาบ้านหนี
ให้มันถอนเสาบ้านหนี ฝากบอกมันนะคะ ถอนเสาบ้านหนีได้เลยปิง
ถ้ามึงทนให้พ่อแม่มึงนอนภาวะได้ก็ ให้มึง
นี่คุณเข็มมาสอนค่ะไม่มาใช้หนี้ถอนเสาบ้านหนีไปเลยนะ
นี่เจ๊หนึ่งบอกถอนเสาบ้านหนีไปเลยนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับเจ๊หนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะ
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันต้องฟังความทั้งสองข้าง
แม้ว่าคลิปต่างเราจะเห็นเช่นหนึ่งก็แล้วแต่
เจ๊หนึ่งเขาว่ายังไงท่านรอฟังนะครับ
แต่คลิปที่ได้มาเนี่ยเรายังได้มาอีกนะครับเจ๊หนึ่งไปทุกที่
บุกไปทวงถึงที่ทำงานของลูกหนี้ ลูกหนี้คนนี้ทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้า
คือเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของลูกหนี้แต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ย้ำนะฮะเป็นหนี้ต้องใช้หนี้ค่ะความลำบากความเดือดร้อนของแต่ละคนเนี่ย
ก็ไม่เหมือนกันอะบางคนก็แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วช่วงนี้ยังไงต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนเนี่ย
มันก็มีแต่เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่ดอกโหดขนาดนี้ไปขูดรีดเขาขนาดนี้
มันก็ไม่ได้นะฮะแค่เรียกดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดมันก็ไม่ได้แล้ว หมายแล้วค่ะ
ดูคลิปนี้หน่อยในห้างนะฮะลูกหนี้เนี่ย มึงออกมานี่เลย เป็นหนี้ไม่ใช้หลบเหรอมึงอะ
มีอีกคลิปนึงนะ

ลงไม้ลงมือกัน ทำร้ายกันก็มีนะครับคนที่ไปทวงนี่เจ๊หนึ่งเขาจะมีผู้ชายไปด้วยนะ
ผู้ชายนี่ไปตบหน้าลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงต่อหน้าเด็กก็มีนะครับ หรือให้ผู้หญิงตบสั่งสอนกันเองก็มีนะฮะ

โทษแม่กูแล้วพูด หนูขอโทษค่ะโน่นกล้องอยู่โน่น

คือคลิปเหตุการณ์ต่างในการทวงหนี้ของเจ๊หนึ่งเนี่ยที่ บรรดาลูกหนี้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ เอามาเปิดเผยเนี่ยเรียกว่าคือมันหลายอย่างอะ
ทำร้ายร่างกายก็มีทำให้อับอายก็มีไม่เจอตัวขู่อาฆาตเอาไว้ก็มี
บางรายเนี่ยบอกว่าถ้าจะหนีเนี่ยต้องไปจากพื้นที่ลบบุรีเลยนะ
หัวเออเออของมึงที่โดนรถชนแล้วสติไม่ดีกูก็แต่งจำไว้ อย่าหาทำ ไม่อยู่เหรอ เออ มึงถอนเสาเลื่อนหนีกูได้อีกกิฟมึงถอนเสาเลื่อนหนี
นี่ค่ะ คือหลักของแกเลยก็ต้องถ้าจะหนีก็
หรือถ้าไม่ใช่ก็ถอนเสาบ้านถอนเสาเรือนเลย
คือท่านผู้ชมฮะเรื่องแบบนี้เนี่ยแม่ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงอะ
ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะ

ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ทุกคนก็อยากมีเงินใช้จ่ายทั้งนั้นแหละครับ
แต่ว่าการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินกู้อย่างถูกต้อง
สถาบันการเงินบางทีมันต้องมีระเบียบขั้นตอน

เวลามีข่าวอย่างนี้ท่านผู้ชมจะส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกันบ่อย
ที่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินบางทีเขาก็จำเป็นจริง
ต้องไปกู้เงินนอกระบบแบบนี้แต่ดอกเบี้ยมันโอ้โห
แต่บางทีมันก็แม่มันไม่ไหวนะคุณเขียนมาสอน
ใช่เขาก็ต้องหาแหล่งเงินไม่รู้จะหาเงินจากไหนก็ต้องยอมจ่ายดอกไง
แล้วพอจ่ายไปแล้วมันไม่ไหวจริงทบต้นทบดอก
ก็ไปเจอเจ้าหนี้ประมาณอย่างนี้
นี่ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกหนี้คนนึง
เป็นลูกหนี้ของเจ๊หนึ่งนี่แหละขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
น้องปุกปุ๋ยน้องบอกว่าสองปีก่อนมีปัญหาทางการเงิน
แล้วก็ไปเจอมีโพสต์โพสต์หนึ่งโพสต์เอาไว้ในโซเชียลอะค่ะ ครับ
บอกว่าปล่อยเงินนะปล่อยเงินกู้
รูปแบบจะคล้ายวงแชร์ ก็จะตั้งเป็นวงมีสมาชิกหลายคนนะคะ
วงละห้าร้อยบาทก็มี วงละ หนึ่งพัน บาทก็มีอันนี้ต่อคนนะ
คนนึงจะเล่นกี่มือก็ได้คล้ายแชร์ค่ะ
แต่ต้องส่งดอกให้ตรงตามที่กำหนด
ต้องส่งหลักฐานข้อมูลไปให้ตรวจสอบประวัติด้วย
ว่าคุณจะสามารถเป็นลูกค้าได้ไหม
น้องปุกปุ๋ยบอกว่าครั้งแรกนะคะเธอได้เงินมาก่อนห้าร้อยบาท
ต้องส่งดอกเบี้ยสามวันครั้งครั้งละหนึ่งร้อยบาท
กว่าจะมีเงินต้นไปคืน
ส่งดอกดีค่ะเลยกู้เงินเพิ่มได้
จนปัจจุบันยอดกู้เธอเนี่ยนะสิบสามมือ
แบ่งเป็นมือละหนึ่งพัน สามมือก็คือสามพันใช่ไหมคะ
ส่งดอกสัปดาห์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อมือนะคะ
เท่ากับว่าเดือนหนึ่งส่งดอก สี่พันสองร้อย บาทอันนี้เฉพาะดอกนะคะ
ส่วนมือละห้าร้อยบาทมีสิบมือรวมแล้วก็คือห้าพันบาท
ส่งดอกของมือห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ
ถ้ายังไม่มีเงินต้นคืนก็คือต้องส่งสามวันเนี่ยร้อยหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ส่งสิบครั้งเท่ากับดอกเบี้ยประมาณพันหนึ่ง
ทำให้เท่ากับว่าเดือนนึงเนี่ยนะเธอมีมือละห้าร้อยสิบมือใช่ไหมคะ
เฉพาะดอกเบี้ยเดือนละหมื่นอะนี่นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
รวมแล้วทั้งหมด เธอต้องส่งเฉพาะดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท
ปีแล้วนะคะนี่เฉพาะดอกเบี้ยนะคะสองปีแล้ว
จนตอนนี้ยังไม่หมด หนี้ยังไม่หมดยังส่งอยู่
บอกเหนื่อยมากจริงจริงอะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดหนี้จากเจ๊หนึ่ง
ที่ผ่านมายังไม่เคยเจอเหตุการณ์เจ๊หนึ่งอัดคลิปทวงหนี้โหดนะคะ
แต่มีคนของเจ๊หนึ่งส่งคลิปเข้ามาในกลุ่มเงินกู้บอกว่า
ถ้าไม่มีเงินคืนก็จะเจอประมาณอย่างนี้ลักษณะคมครูอะค่ะ
ก็เลยรู้ว่ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจริง
แต่เธอก็บอกว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดทุกคนลำบากก็ควรจะอนุโลมช่วยเหลือกันบ้าง
แต่คือทุกครั้งที่เห็นอะเขาจะมากับผู้ชายแล้วผู้ชายจะเยอะมากมาเป็นกลุ่มเพราะทุกครั้งที่ตามทุกคนนี้คือคลิปจริงหมด
ได้ข่าวว่ามีมีมีหลักฐานที่ที่มีแชทอยู่ อ่าเตรียมกับคนที่อ่าเอาปืนจี้ไว้ค่ะ แชทว่าอะไรครับ

ก็คือบอกว่าเป็นการอัดเล่นเขาจะยกหนี้ทั้งหมดให้
มีอยู่อีกคนนึงที่ส่งมาก็คือเอาเสื้อผ้าเขาไปเผา
มันสมควรไหมที่ว่าเออจะมาทำแบบนี้อะไรในความคิดของเราครับผมในฐานะที่เราก็เป็นลูกหนี้ด้วยครับ
อันนี้หนูว่ามันก็ไม่นะคะมันจะดูรุนแรงเกินอย่างน้อย
ก็หาข้อตกลงกันว่าถ้ามีแบบว่าจ่ายเมื่อไรก็นัดวันกันมา
หรือให้ทำสัญญากันเอาไว้เลย
หนี้รายนี้บอกนะคะว่าคลิปที่กระแตถูกบังคับให้ตบหน้าตัวเอง
แล้วก็คนที่เอาคลิปไปปล่อยเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยตัว
ทีนี้นะคะเรื่องแบบนี้ลูกหนี้คนอื่นเขาบอกว่า
เรื่องการคิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็ข่มขู่อะไรพวกนี้นะครับ
ได้รับการประกันตัวไปนะครับ

เพราะว่าเราก็อยากให้เธอชี้แจงนั่นแหละเออว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เป็นคลิปที่ใครก็ไม่รู้ ส่งส่งกันไป ที่หาว่าเธอทวงหนี้โหดก็ไม่เป็นความจริง
เพราะตัวเธอมีแต่ช่วยเหลือหากดูในคลิปจะเห็นว่าตัวเธอเนี่ยด่าลูกหนี้
แต่พอจบแล้วก็ช่วยเหลือลูกหนี้ ไม่มีจ่ายก็ยอมให้ช่วยเหลือแบบนี้มานานแล้ว
แล้วที่บอกว่าหนูทวงหนี้โหด แล้วที่ไม่มีคนมาแจ้งอะ ต้องถามด้วยเว้ยพี่ว่า
หนูด่าเสร็จแล้วพอหนูด่าในคลิปเสร็จแล้วอะเบื้องหลังมันคืออะไร
เบื้องหลังคือมึงไม่มีหรอ งั้นมึงไม่ต้องให้กูหรอกนะ
มึงมีเงินซื้อให้ลูกมึงกินไหม คือหนูมีพยานไงแต่เวลาไอ้สิ่งดีๆอะไม่มี
แล้วคลิปที่มันหลุดออกไปอะมันไม่ใช่ลูกหนี้ถ่ายเว้ยพี่หนูถ่ายเอง

ถ่ายไว้หนูเนี่ยตัวหนูเนี่ยถ่ายเอาไว้ขู่ลูกหนี้
กูตามจริงนะเว้ยมึงเป็นหนี้กูมึงต้องใช้
คนไปตีข่าวว่า หนูมีแบ็คใหญ่โตซื้อบ้านหลังใหม่
พี่ตรวจสอบเลยเว้ย

ว่าแม่ส่งค่าแพมเพิร์สพ่อหนู

ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งทำตอนที่มีข่าว

แต่ตำรวจบอกแจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะรวมทั้งเรื่องอาวุธปืนนะฮะ
เพราะสรุปแล้วเธอสารภาพเป็นปืนจริงนะครับ